วันนี้นะคะหลวงปู่พุทธอิสระก็เดินทางไปยื่นหนังสือ
ต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
เพื่อให้เอาผิดกับตัวเองหลังจากที่ถูกกล่าวหาต้องอาบัติปราชิก
จากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
หลวงปู่พุทธอิสระวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมค่ะ
เดินทางเข้ายื่นหนังสือให้นายชะยะพลพงศรีดา
รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพื่อให้ทางสำนักพุทธเอาผิดกับตนเอง
ดำเนินการลงโทษตามพระธรรมวินัยกฎหมายคณะสงฆ์และกฎหมายบ้านเมือง
หลังถูกกล่าวหาให้อาบัติปราชิก
จากกลุ่มสนับสนุนให้สมเด็จช่วงเป็นสังกราชองค์ใหม่
พระพุทธอิสระบอกว่าจากกรณีที่พระเมธีธรรมาจารย์
นายเสถียรวิพรมหา และเจ้าคุณเบอร์ลินเจ้าอาวาสวัดพุทธาราม ประเทศเยอรมนี
รวมถึงนายจตุพรพรมพันธ์กลุ่มคนเสื้อแดง
กล่าวหาว่าพระพุทธอิสระต้องอาบัติปราชิกสิกขาบทที่สอง
จากการเป็นแก่นำการชุมนุมปิดศูนย์ราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อให้พระธรรมวินัยสะอาดบริสุทธิ์
จึงอยากร้องทุกข์กล่าวโทษตัวเอง
ให้สำนักพุทธดำเนินการรวบรวมรายชื่อผู้ละเมิด
เสนอกรรมการมหาเทราสมาคมเพื่อพิจารณาลงโทษ
นอกจากนี้นะคะพระพุทธอิสระยังต้องการให้เอาผิดกับสำนักพุทธ
เรื่องการเสนอรายงานการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชที่ไม่เป็นกลาง
โดยกล่าวหาว่าการเสนอรายงานของฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้าน

นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

รวมถึงเรื่องที่เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
หรือพระธรรมชโยออกมากล่าวอ้างว่า
สามารถล่วงรู้ถึงสตีฟจ๊อป
ก่อนตายคิดอะไรตายแล้วไปเกิดที่ไหน
ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมต้องอาบัติปราชิก
ซึ่งทางสำนักงานสำนักพุทธต้องเร่งดำเนินการพิจารณา
เรื่องที่เข้าร้องทุกข์ในวันนี้ทั้งหมด

ขอยืนยันว่าเอกสารที่เผยแพร่ออกไปไม่ใช่ของสำนักพุทธ
ส่วนที่ระบุว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น
เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน